ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี ค่ะกับ พี่แซวกับน้องยิปโซนี่ยังไงคะพี่บอย อ๋อกับยิปโซเหรอ

ก็คือเราก็แซวกันใน Instagram บ้าง
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบครับ

แต่ว่าเราเรากับเขาเราเป็นแค่เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย เออ แสดงว่าโอกาสพัฒนาก็คงไม่มีเลยใช่ไหมพี่ ก็ยัง
แล้วก็คือเราที่มีแซวกันเรื่องกินข้าวเพราะว่า
ผมเคยคุยกับเขาว่าแบบจะชวน
มาณสามปีนะจนทุกวันนี้ยังไม่ได้กินกันเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วความสนิทสนมมันขั้นมันถึง ขั้นไหน แล้ว สนิทสนมกันยังไงบ้างขั้นไหนกิน ข้าวกินข้าว สนิทสนมอ๋อก็ไม่ได้
ก็เป็นคนที่เคยทำงานด้วยกันใช่ไหมฮะเคย
คืออาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ว่าทุกครั้งที่ได้เจอกัน
ได้แบบเจอกันตามงานหรือบางทีเจอกันแบบนอกรอบ
หมายถึงว่าเจอกันแบบตามบังเอิญอย่างเงี้ย
เราก็ยังแบบคิดถึงเขาอะว่าแบบเออแบบว่างๆไปกินข้าวกันนะอยากคุย

แบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเขา เขาเป็นคนนิสัยดีเขาเป็นคนน่ารักค่ะ พอมีคนลุ้นเยอะ
ค่ะ มีคนลุ้นเยอะๆ มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ ไหมคะโอ้ไม่ไม่

ยังคะว่าเขาโสดไม่โสดมีโลกกี่ใบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เช็คว่าเขาโสดหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้คิดกับเขาเรื่องนี้เลย

น้องเขา คือคนถ่ายลงเต็มทวิตเตอร์เลยนะคะ อืมผมก็ลง story ด้วยเองเองด้วย เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าน้องเกลนี่คือลูกของป้าก้อย
ทั้งป้าก้อยป้ากล้วยแล้วก็น้องเกล พี่ปั๊กครอบ

ไม่มีอะไร อะไร ใช่ก็เนี่ยวันนี้ผม บริสุทธิ์ใจอะเนาะ
ก็เพิ่งเล่าให้เขาฟังว่าเดี๋ยววันนี้จะโดนถามเรื่องนี้แหละ
อะไรอย่างเงี้ยเออก็เขาก็

รู้จักกันมานานแค่ไหนแล้ว
นานแล้วครับหลายปีเลยอะฮะ

ที่ผมสนิทด้วยเป็นผู้ใหญ่ในช่องที่ผมสนิท
ด้วยอย่างเงี้ยครับ คือปกติเวลาไปไหนกันไปกันสองต่อสองคือปกติเลยใช่ไหมคะ
เคยไปกันสองคนครั้งแรกนี่แหละครับผม
ก่อนหน้านี้ก็ไปกับป้าก้อยบ้างไปกับพี่ชายเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าครั้งนี้คือว่างกันอยู่สองคนก็เลยไปกันสอง
คต หลังจากนี้จะคิดถึงน้องคนแรกไหมคะเวลาจะชวนไปไหนหรืออะไร อ๋อถ้าเกิดว่ามีคอนเสิร์ตเกาหลีก็คงชวนกันไปปกติคือกับกับกับ เกิร์ลเขาชื่อเกิร์ล เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมพูดเกลใช่ไหม น้องเกิร์ลน้องเกิร์ล ปกติคือกับเกิร์ลเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยอยู่แล้วแต่อย่างที่บอก ใช่ หัวถูกเรียกยาก
คือก็ไปกับเพื่อนผมด้วยไปกับป้าก้อยด้วยไปกับพี่ปั๊กด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่า รอบที่ผ่านมาเนี่ยว่ากันสองคนก็ไปกันสองคนฮะ อย่างนี้เวลาไปต้องขออนุญาตแม่เขาหรือเปล่า อ๋อวันนั้นที่
ไปอะไม่ได้ขออนุญาตก่อนแต่ว่าตอนที่ระหว่างที่แบบ เออนั่งรถ

ครับก็ไม่มีอะไร กลายกลายเป็นว่าคนจับตามองว่าเออน้องเขาใช่ไหมคนพิเศษเขาไปกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ใช่หรอกครับผมก็มีไปกับเพื่อนผู้หญิงสองคนบ่อยๆอะครับ
ไปกินข้าวไปทำดูหนังไป ดูคอนเสิร์ตอะไรกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับ

ดีจังเลยนะคะ ไม่ได้ทำการบ้านมา อันนี้เป็น เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
คือเรื่องจริงคือเรื่องจริง เรียกว่าวิทยายุทธเรามันแบบเหนือชั้นนะ อยู่มานานครับ พูดเล่น

แต่ไม่มีไม่ไม่ใช่จริงๆฮะคือ ถ้าถ้าใช่แล้วถ้าเกิดผมลงรูปแล้วพี่มาถามผมก็ไม่จำเป็นต้องปิดอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้คือไม่ใช่จริงๆก็เป็นเป็นแค่น้องจริงๆครับสนิทกันครับแต่ว่าเป็นแค่
แต่ถ้าเป็นคนที่ใช่จะลงไหม
ถ้าเป็นคนที่ใช่จะลงไหมก็ผมว่าถ้าเกิดมันถึงจุดที่ว่าแบบ เออทุกคนรับรู้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า

ก็ก็คือ ผมว่ามันก็เป็นจัง
หวะแหละเนาะคือเออใคร

เพราะว่าอันนี้พูดจริงๆเลยเป็นแบบเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวอยู่แล้วด้วยครับ
ทำอะไรคนเดียวมันก็เร็วดีฟรีดีง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แบบไปไหนมาไหนคนเดียวได้ดูหนังคนเดียวได้
ยังไม่มีครับผมยังไม่ใช่ตอนนี้ยังยังไม่มีแฟนเลยครับ
แต่ว่าเห็นไป จีบสาวเกาหลี ในไอ จีเขา อะ อะ ไม่

แต่เราดู แบบเป็น เราดูแบบเป็นเยอะมาก คุณยูริ

เพราะว่าเราเราติดตามผลงานเขามานานหลายปีครับผม
แล้วก็ล่าสุดเขาคุณยูริใช่ไหมฮะ

มี meeting ที่ที่เมืองไทยเราไปดู
เราก็เลยเออแบบอยู่ในช่วงอินด้วยอะไร

เขามากดไลค์เรา

แม่ก็แซวเรื่อยเปื่อยอะครับ โอเค โอเค ค่ะ

น้ำเอาหน่อยที่ใครมีทิชชู่ รอจริง